เราพูดถึงเรื่องของการสูบบุหรี่กันหน่อยละกันนะคะ
คือที่ผ่านมาเราก็จะทราบกันอยู่แล้วแหละ
ว่าในโรงเรียนเอ่ยในวัดเอ่ยมันเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่

คือเขาไม่ได้สูบในโรงเรียนไม่ได้สูบในวัดนะ
แต่ก้าวพ้นมาหน้าประตูโรงเรียนก้าวนึง
หน้าประตูวัดก้าวหนึ่งเนี่ยแล้วก็สูบบุหรี่กัน

ใช่ค่ะก็เลยจะต้องการที่จะทำยังไงดีนะ

โดยล่าสุดทางกระทรวงสาธารณสุข
เขาก็มีการออกประกาศใหม่ออกมา

แล้วฟังดีนะหน้าประตูโรงเรียน

โดยนายแพทย์ขจรศักดิ์แก้วจรัสรอง
ธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้เปิดเผยภายหลังจากที่เว็บ

มีการเผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุข
เรื่องลักษณะและวิธีการในการแสดงเครื่องหมายเขตปลอดบุรี
และเครื่องหมายเขตสูบบุหรี่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งก็มีผลบังคับใช้เริ่มต้นไปแล้ว

โดยบอกว่าประกาศใหม่ฉบับนี้ต้องการที่จะแก้ปัญหา
เรื่องก็คือคนมายืนสูบบุหรี่หน้าประตูทางเข้าโรงเรียน

แล้วเท่านั้นไม่พอนะทิ้งมวลบุหรี่เนี่ยเกลือนกลาดไปหมดเลย

เพราะว่ามันนอกเขตพื้นที่โรงเรียนนอกเขตพื้นที่วัดแล้ว

เพราะว่ากฎหมายมันควบคุมเฉพาะภายในเขตวัดในโรงเรียนใช่ไหมคะ
ก็เลยมีการร้องเรียนเรื่องนี้มาเป็นจำนวนมาก
ดังนั้นค่ะก็เลยเล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้
มีการปรับปรุงข้อกฎหมายใหม่
ให้นับจากหน้าประตูหรือว่าทางเข้าประตูรั้วไปอีกเนี่ย
คือเอาง่ายหน้าประตูวัดหน้าประตูโรงเรียนสูบไม่ได้เหมือนกัน
ต้องเลยไปอีกห้าเมตรจากทางเข้าออกคือให้ไกลออกไปอีกค่ะ
ถ้าเกิดใครฝ่าฝืนยังยืนสูบบุหรี่หน้าประตูวัดประตูโรงเรียนแล้วก็
มีโทษปรับนะคะไม่เกิน ห้าพัน บาท
แต่ก็สามารถจัดให้มีเขตสูบบุหรี่ในพื้นที่นอกอาคารโรงเรือน
หรือว่าสิ่งปลูกสร้างอันนี้ยังได้อยู่นะคะ
สำหรับการกำหนดลักษณะรูปแบบของเครื่องหมาย
ที่อาจจะไม่ได้กำหนดตายตัวมากเหมือนเมื่อก่อน
แต่ก็เน้นเลยนะว่าจะต้องมีโลโก้เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม
ไม่น้อยกว่า สิบ เซนติเมตร คือโลโก้ต้องใหญ่ประมาณหนึ่ง
แล้วในโลโก้ห้ามสูบบุหรี่เนี่ยจะมีคำขวัญจังหวัดก็ได้
ไม่มีก็ได้ คือไม่ได้เหมือนในอดีตแล้วอะค่ะครับ
ส่วนสถานที่สาธารณะก็คือเหมือนเดิมเลย
โรงเรียนวัดศาสนสถานรวมถึงสวนสาธารณะตรงนี้

ครับผมก็ย้ำเตือนกันนะครับ ค่ะ